จากมอเตอร์ไซค์ไปดูฟอร์จูเนอร์กันหน่อยนี่ก็เป็นคลิปที่กระหึ่มโซเชียลเหมือนกันนะคะ
คนขับเป็นนายพลวัยเกษียณด้วยค่ะไปขับฟอร์จูเนอร์เฉียวชนรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
แล้วหนีรถติดนะแต่ก็พยายามจะหนี
เตอร์ไซค์ระแวกนั้นเขาก็พยายามขี่ไล่ตามเพื่อจะให้ลงมารับผิดชอบ
คราวนี้ชนดะไปกันใหญ่เลยค่ะไปดูเหตุการณ์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
นิสัยนิสัยคน จอดพี่จอด จอดจอด พี่ต้องลงมาดูเขาก่อน เฮ้ยพี่ ชนได้ไงเนี่ยโห ผมบอกให้จอดนะมาชนรถผมได้ไงเนี่ย

พี่ต้องดูเขาก่อน โอ้โห พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นให้ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยค่ะคือภาพที่เห็นที่เป็นรถที่มีกล่องสีส้มคันนี้คือเขาขับขี่มาตามจากที่ฟอร์จูเนอร์คันนี้เฉียวชนคันอื่นมาแล้ว
ก็พยายามเรียกให้ลงมาดู พอพยายามขับเบียดจะให้จอดกลายเป็นว่าถูกฟอร์จูเนอร์คันนี้ชนรถเขาจนล้ม แล้วก็หนีถอยหลังหนี
แล้วก็ขี่ไปชนขับไปชนคันอื่นอีกหลายคันเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทบริเวณสถานีรถไฟฟ้าพระโขนงค่ะ
ก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์หลายคันบีบแตรยาวเลยนะ
แล้วก็พยายามที่จะบอกให้ฟอร์จูเนอร์คันนี้จอด
แต่ก็ไม่ยอมจอดค่ะทั้งถอยหนีแล้วก็ชนดะไปหมดเลย
สุดท้ายก็ ไปถูกตำรวจสกัดจับได้หน้าสถานีขนส่งเอกมัย
ก็จากพระขนงไปก็หนึ่งสถานีเท่านั้นเองค่ะ
คนขับบอกว่าไงรู้ไหมเขาเป็นอดีตนายทหาร
เขาจะเอาผิดกับกลุ่มพลเมืองดีที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เหล่านี้
ในข้อหากักขังหน่วงเหนียวด้วยเพราะเขาถูกปิดล้อม
หลายคนก็งงนะกับเหตุผลของเขา

นายวรายุทธ์ปิ่นใจคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ขี่ตามไปขวางฟอร์จูเนอร์จนโดนชน

พอตกเย็นคนขับฟอร์จูเนอร์ไปพบพนักงานสอบสวนสนคลองตัน
มีตัวแทนบริษัทประกันภัยเดินทางมาด้วย
นายวรายุทธ์เองก็มาสอนอคลองตันเหมือนกัน

ตอนขับรถกลับบ้านที่ถนนสุขุมวิทย์

กระทันหันไปช่องทางขวาสุดแล้วก็ไปเฉียวชนจักรยานยนต์
เนี่ยค่ะเขาขี่ตามไปเพื่อจะบังคับให้จอด
ก็กลายเป็นถูกชนรถล้มแล้วก็ถอยไปชนมอเตอร์ไซค์ของคนนั้น
คนนี้อีกสองสามคันแล้วก็ขับหนีไปเนี่ยนะคะ พอรถนายวรายุทธล้มเนี่ย
คือเขาตรวจสอบดูเขาก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยแหละส่วนกระเป๋าที่ถูกขับรถทับ
กล่องสีส้มอะนะเขาบอกว่าก็มีเสื้อผ้ากับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงาน
โชคดีของเขานะที่มันไม่พังเสียหายอะค่ะ
ผมว่าที่เปิดกระจกมาเหมือนเขาพูดแค่ว่าไม่ลงไม่ลงอะไรประมาณนี้
แล้วเปิดคันเร่งออกไปเนี่ยรถมันโฟลพอดี
เขาก็ดักไว้ให้ได้ไม่มีบาดเจ็บครับเพราะว่า
ผมผมกระโดดหลบได้อะหลายคนก็กระโดดหลบเพราะว่า
ตรงนั้นก็มีสี่ห้าคนนะครับที่อยากให้ลุงเขาลงมาเจรจา
ด้านพลตรีสุรศักดิ์คนขับรถฟอร์จูเนอร์หลัง
ให้ปากคำแล้วพนักงานสอบสวนก็พาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สอนอหัวหมากนะคะ
ระหว่างที่พาตัวออกมาเราก็ต้องฟังความฝั่งเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหม

พลตรีสุรศักดิ์บอกว่าก่อนที่จะถูกกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขี่ไล่ตามเนี่ย
เขาไม่ได้ไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์คันไหนเลย

แต่อยู่มีมอเตอร์ไซค์เกือบยี่สิบคัน
มาตามล้อมหน้าล้อมหลังเขาบอกให้เขาหยุดรถลงมาเจรจา
เป็นใครใครจะลงมันน่ากลัวจะตาย

เขาบอกเขาไม่ผิดไม่ได้เฉียวชนใครทั้งนั้นค่ะ
พี่ครับแล้วตอนนั้นได้มีการเฉียวชนกันไหมครับ

จังหวะแรกเลยใช่ไหมพี่ก่อนที่เขาจะไล่ตามอะครับ
ไม่มีผมไม่รู้สึกว่ามีการเฉียวชน
เหตุการณ์ครั้งเหตุการณ์ครั้งนี้เราคิดว่าเราผิดไหมพี่

พวกมอเตอร์ไซค์นั่นแหละผิด
เพราะว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาขวางรถผม แล้วจะให้ผมลงจากรถ
ใครจะกล้าลงล่ะมอเตอร์ไซค์ตั้งยี่สิบสามสิบคันวิ่งวิ่งไล่ล่าผมอะ
ส่วนประเด็นเรื่องการดำเนินคดีก็คือพาไปตรวจแอลกอฮอลที่สอนอหัวหมากใช่ไหม

ไปตรวจปริมาณแอลกอฮอลในกระแสเลือดไม่พบนะคะ

ส่วนข้อหาพยายามฆ่าที่พลเมืองดี
เขาแจ้งความร้องทุกข์ไว้เพราะลักษณะเหมือนตั้งใจชนตอนที่หนี

เออก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบพยานหลักฐานก่อนว่า
มันเพียงพอและเข้าข่ายที่จะแจ้งความในข้อหานี้หรือเปล่า
จริงถ้าจอดก็จบแล้วไปดูหน่อย
แต่เขาบอกว่าไล่ตามเข้ามา๒๐๓๐คันเป็นคุณคุณกล้าจอดเหรอ
เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้มาขี่ดักล้อมหน้าล้อมหลังเขาแบบนี้